โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ

ช่วงนี้งานบุญมีเยอะเหลือเกินนะคะ
ให้ได้ร่วมทำบุญอนุโมทนากุศลกันคุณผู้ชม
เขาเดินทางไปทำบุญที่ผ้าป่านะคะ

เป็นอีกหนึ่งงานดีที่สาวตั๊กกะแตนเธอไม่พลาดเลย
ขอมีส่วนร่วมไปทำบุญครั้งใหญ่นี้ด้วยแล้วกัน
ที่วัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาวค่ะ

ต้นผ้าป่าที่พี่น้องร่วมทำบุญด้วยกันมา
แล้วก็เรียงรายอยู่โอ้โหเยอะแยะเลยคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้เป็นพลังศรัทธาเนาะยี่สิบ สามสิบ หนึ่งร้อยก็ใส่กันได้คุณผู้ชมค่ะก็
ถ่ายรูปนะคะเป็นที่ละลึกกันด้วย
แล้วด้วยความที่เป็นเจ้าแม่ลูกทุ่งสายแดนไง
ไปงานบุญงานอันนี้ทั้งทีนะคะก็ต้องมีสเต็ปอยู่ในสายเลือดกันนิดนึง
ก็เลยขอโชว์ลีลาสุดอลังการนิดนึงละกันนะคะ
ทำบุญพระป่าอย่างไรให้ได้บุญเยอะเดี๋ยวเรามีเคล็ดลับกันนะคะ
โอ้โหผอมเพียวแล้วจะเต้นแรงขนาดไหนก็ได้
เต้นพริ้วขนาดไหนก็ได้ไปชมลีลาโจ๊กันจ้า
แรงเลยแรงเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เออ มันแท้มันหลาย
ก็เพลงนางอะก็เต้นมันดิ
เต้นซะสนุกขนาดนี้รับรองว่าโอ้โหงวดนี้
ได้บุญใหญ่แน่นอนรับทรัพย์แน่นอน
รู้อย่างนี้รู้เลยว่าโอ้โหพี่ตั๊กกะแตนก็คงคิดในใจอะเนาะ

ไปนะคะแต่ว่าส่องอะไรรู้ไหมคะทะเบียนรถอยู่นะคะ
เนี่ยค่ะเขาก็เต้นบังกันอยู่นั่นนะคะ